สาวเสียงพินจินตลาภูลาภนะคะ

เธอเนี่ยเก็บกระเป๋าตังค์ได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ

ก็เลยมาลงประกาศตามหาเจ้าของนะคะ
เพราะว่ามีทั้งโทรศัพท์เงินสดเกือบสองพัน

ปรากฏว่าไม่ทันข้ามคืนค่ะ

ก็เป็นเด็กนักเรียนมารับมากับคณะทัวร์ค่ะ
กำลังเดินทางไปทัศนศึกษากับคุณครู

พอน้องทราบว่าคนที่เก็บได้เป็นพี่จินเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
น้องเนี่ยดีใจนะจนน้ำตาไหลโผล่เข้ากอดเลย
คุณผู้ชมดูน้ำตายังอาบสองแก้มอยู่เลยนะคะ

ก็ยังให้เงินน้องเพิ่มอีก สามพัน บาทด้วย

แล้วก็ดีใจกับน้องจริงที่ได้ของคืนค่ะ

ให้เงินเพิ่มอีก สามพัน บาทค่ะ

พี่ตินก็เป็นนักร้องคุณภาพ
แล้วก็เป็นนักร้องที่ทำแต่สิ่งดีแบบนี้